ต่อกันที่ยอดมวยไทยรัฐศึกยอดมวยไทยรัฐกันบ้าง
โอ้โหมันเหมือนกันเพราะว่าในสุดสัปดาห์นี้เขาบอกว่าเป็นศึกคู่รักคู่แค้นนะครับ
ฉลามศึกเจอกับฟาสถาน
ติดตามข้อมูลดีกว่านะครับจากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
ฉลามศึกสขวลิสังรอดล่าสุดนี่ฟอร์มไม่ดีแพ้เพราะว่าประมาทไปหน่อย
ไฟล์นี้จึงตั้งใจซ้อมเป็นพิเศษ หวังที่จะถล่มฟ้าสถานเพื่อเป็นการสางแค้น
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยแพ้เพื่อนร่วมค่ายของคู่ชกมาครับ
พอผมตอนนั้นที่ผมแพ้แปดแสนเล็กผมก็ปีนไป เจ็ดปอนด์
ตอนนี้ค่ายเขาเขาต้องปีนมาหาผมมั่ง หายกันพอดีพี่แก้แค้นครับ
เขาเป็นมวยแข็งแรง ของผมฝีมือก็ต้องซ้อมให้แข็งแรงเพื่อไปต่อยกับเขา
แม้ว่าความสดจะเป็นรองนะครับแต่ว่าฟ้าสถานนำแสงก่อสร้าง
เชื่อว่าตัวเองมีสมาธิมากขึ้นหลังไปศึกษาพระธรรมมาเกือบเดือน
กลับมาภาคนี้หลังจากบวชแล้วก็ศึกออกมา

เพราะว่านี่คือโค้งสุดท้ายของชีวิตพ่อค้ากำปั้น
สงบขึ้นครับแบบนิ่งขึ้นนะครับ
มันแบบเราได้คิดอะไรหลายอย่างครับ
เวลาเราอยู่นิ่งๆคนเดียว มีสมาธิครับ
ถ้าเขาห้าวเราก็คงจะลำบากนะครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ถึงตัวมากเนี่ยก็กินฟ้าสถานยากเพราะฟ้าสถานการยืนมวยหลักเหลี่ยมแน่น ฟ้าสถานได้เก๋าฉลามศึกได้สดพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดคู่เอกศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้บ่ายสองถึงสี่โมงเย็นแฟนๆห้ามพลาดไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนันเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีราย